แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวด้วย
เรื่องนี้ก็เลยถูกเผยแพร่และพูดถึงในออนไลน์กันอย่างมากเลยค่ะ
ภาพนี้แหละคุณผู้ชมเป็นภาพที่น่าทราบซึ้งใจ
คุณอย่าเพิ่งงงนะเอ้าทำไมคนที่รับปริญญาดูสูงอายุจังเลย
จริงแล้วเนี่ยคือคุณตาคุณตากับคุณหลานถ่ายรูปด้วยกัน
แต่คุณตาเนี่ยสวมครุยแล้วก็ถือปริญญาของหลาน
ภาพนี้นะคะโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่ออาร์มวรพัฒน์บัวกาบค่ะ
โพสต์ภาพคุณตากับคุณหลานในวันรับปริญญาที่มหาสารคาม
คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วคุณตาก็สวมชุดครุยของหลานอยู่
แล้วก็ยังมีแบงค์ยี่สิบเนี่ยค่ะที่ร้อยเรียงกันเป็นเหมือนมาลัยนะคะ
มอบให้กับหลานรักด้วย ซึ่ง อ๋อเหรอ
น้องอาร์มวรพัฒน์บัวกาบเนี่ยก็ระบุข้อความไว้ในเฟซบุ๊กนะคะว่า
ของขวัญทุกชิ้นย่อมมีคุณค่าและมีความหมาย
แต่ชิ้นนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าที่พิเศษ
เพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยที่คุณตามอบให้ผมในวันรับปริญญา
พวงมาลัยแบงค์ยี่สิบเนี่ยรวมกันเป็นมูลค่าเงินสามร้อยบาท
ผมเนี่ยจะไม่ใช้และจะเก็บไว้บูชาตลอดชีวิต
ของผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่เคยร้องไห้ต่อความเสียใจ
แต่จะร้องไห้เมื่อตาดีใจเท่านั้น

จริงซึ่งน้องอาร์มบอกว่าตอนแรกนะคุณตาจะไม่มาร่วมในวันรับปริญญาด้วย
แต่ว่าตัวน้องอาร์มเองก็ขอร้องให้คุณตามานะคะ
คุณตาก็เลยนำพวงมาลัยมามอบให้กับน้องด้วย
ซึ่งคุณแม่บอกว่าพวงมาลัยนี้นะคุณตาทำเองร้อยเองเลย
ไปทำที่ทุ่งนาโดยที่ไม่มีใครทราบ
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าคุณตาจะทำของแบบนี้ออกมาได้
วิธีการคือคุณตาใช้เข็มกับด้ายเย็บเงินเป็นพวงมาลัย
แล้วก็มามอบให้หลานโดยใช้เงินเก็บที่ตัวเองมีนี่แหละ
ทำด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ
คุณคิดดูคนสูงวัยขนาดนั้นนั่งเย็บขนาดนี้ได้คือตั้งใจขนาดไหน
ว่าจะสายตาดีนะ จริง
ทำด้วยความตั้งใจอะไรก็เป็นไปได้นะคะ
พอเย็บเสร็จเนี่ยคุณตาก็นำกลับมาบ้านด้วยแล้วบอกว่าให้แม่ของน้องอาร์มเนี่ยรีดเงินให้เรียบร้อยไม่ให้เงินยับอะ
กลัวมันไม่สวยคือเตรียมพร้อมอย่างดีนะคะ
แล้ววันนี้วันที่น้องรับปริญญาคุณตาก็ใส่ชุดคุยนะคะ
โอ้โหเหมือนกับเป็นความปราบปลื้มอะ
ที่เห็นหลานประสบความสำเร็จคุณตาก็น้ำตารื้นขึ้นมาเลยคือมันไหลออกมาเองอะ
ตาบอกว่าตาไม่ได้ร้องไห้นะแต่ก็คงปลื้มจนน้ำตาเนี่ยไหลกลั้นไม่อยู่
น้องก็แฮสแท็กในภาพในข้อความนี้ด้วยบอกว่าพวงมาลัยที่แพงที่สุดในชีวิต
เป็นความทรงจำของเขาเป็นความตื้นตันของเขา
เราก็มาแชร์ให้คนอื่นเขาได้รู้กัน

หลายคนนะคะชื่นชมกับความตั้งใจของคุณตา
ที่มานำพวงมาลัยให้กับหลานรัก

ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความรักความประทับใจ
ที่เรานำมาให้ชมกันเป็นกำลังใจดียามเช้า
แบบนี้ใครที่กำลังทำอะไรอยู่นะคะขอให้เห็นว่า
จุดหมายประทางถ้าเราตั้งใจเราก็สำเร็จได้โดยมีครอบครัวเนี่ยเป็นเบื้องหลัง
ใช่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ